ติดตามกันหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้ก็มีเตะกันอีกแล้วครับ
สเต็ปของแข้งเทพคนไหนจะเจ๋งโดนใจกันบ้าง

สเต็ปแรกเป็นของทีมอัศวินเมืองหลวงบางกอกซิตี้
เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมศรีสะเกษโดยจังหวะการบุกทำเกมของทีมเหย้า
ธนากูลวิเชียนกุล เปิดบอลด้วยขวาให้ธนาทิพย์แสงสัง
ส่งบอลต่อด้วยซ้ายผ่านหน้าประตู ก่อนจบบอลด้วยการทำประตูของธนากูลวิเชียรกุล
ต้องเรียกว่าทีมเวิร์คสุดไปเลยค่ะ
เปิดรังพบกับมเกษมบัณฑิต
จังหวะนี้เดียโก้ส่งบอลให้กับสุภวุฒิเถื่อนกลาง
จับบอลก่อนล็อกหลบและโยกบอลอีกหนึ่งจังหวะ
ก่อนซัดบอลด้วยขวาพุ่งเข้าประตูไปแบบสุดยอดแข้งเทพจริงๆเลยทีมนี้
ต่อกันด้วยสเต็ปของแข้งจอมลีลาจากทีมพึ่งพิฆาตนนทบุรี
โดยลูกนี้วิศนุมีมากบาง
จับบอลแตะหลบผู้เล่นทีมเยือนหนึ่งจังหวะ
โยกบอลกระชากยิงด้วยขวาแบบสุดแรง
บอลหลุดกรอบออกไปอดได้เฮกันเลยล่ะค่ะ
สเต็ปต่อมาเป็นของทีมสิงห์คลองเตยการท่าเรือ
รับการมาเยือนของทีมกรมทางหลวง
ลูกนี้เลอชายอิสราสุวิภากรแข้งตัวเก่าของทีมเจ้าถิ่น

จนถึงหน้ากรอบเขตโทษก่อนผ่านบอลด้วยขวาไปด้านหลังให้ธนันชัยชมบุญ
ลูกนี้ร้ายกาจจริงๆ
สเต็ปสุดท้ายเป็นของแข้งบราซิเลียนจากทีมศรีสะเกษ
โดยจังหวะนี้กองล่าเหล็กก้า ชิปบอลโด่งให้คริสเตียโน
แข้งตัวใหม่ชาวบราซิเลียนกระโดดตีลังกาเข้าประตูไปแบบเหนือชั้น
สเต็ปนี้ต้องกดไลค์รัวๆไปเลยล่ะจ้า